การที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อุทิศพระองค์อย่างยาวนานในการพัฒนามนุษย์ยกระดับ
คุณภาพชีวิตของประสบกนิกร ก็ทำให้ในปี สองพันห้าร้อย
ได้รับการทูลกล้าวทูลกระหม่อม
ถวายรางวัลเกียรติยศความสำเร็จสูงสุด
ด้านการพัฒนามนุษย์จากโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ
ซึ่งพระราชดำริและพระราชกรณียกิจตลอดพระชนชีพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ว่ามีความสอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืน
อันเป็นวาระการพัฒนาของโลกในช่วง สิบสี่ ปีต่อจากนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
คือพระปฐมบรมราชองค์การของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ซึ่งพระราชปนิธานนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนตลอดรัชสมัย
ทรงอุทิศพระวรกายทรงงานหนักเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน
แทบจะไม่มีถิ่นธุรกันดาลไหนที่พระองค์ไม่เคยเสด็จไปเยี่ยมเยี่ยนทุกสุขของราษฎร
ได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์
ที่ประทับรอยพระบาทไปทั่วแผ่นดินไทยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในโอกาสการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายอย่างยาวนาน
ในการผลักดันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จนก้าวหน้าเป็นรูปธรรม
โดยนายโคฟี่อนันต์เลขาธิการสหประชาชาติในขณะนั้น
ที่เป็นรากฐานสำคัญของสังคมไทย
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์
ได้สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนหลายล้านคนในชนบททั่วประเทศ
โดยไม่แบ่งแยกสถานะเชื้อชาติหรือศาสนา
ความสำเร็จของโครงการพัฒนาที่สูงในภาคเหนือตามแนวพระราชดำริ
ยังได้เปลี่ยนพื้นที่ปลูกฝิ่นให้กลายเป็นพื้นที่ปลูกพืชผลเมืองหนาว
ที่ยังประโยชน์ให้กับชาวไทยภูเขาที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนพม่าและลาว
เช่นเดียวกับการที่ทรงให้ความสำคัญต่อการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่
ที่เป็นเครื่องมือในการพัฒนามนุษย์
รวมถึงพระบรมราชูปถัมภ์ต่องานด้านสาธารณสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของเด็ก
การเพิ่มโอกาสเข้าถึงการศึกษาและการสนับสนุนทุนการศึกษาแก่ผู้พิการ
อกจากนี้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระราชทานแก่ประสบกนิกร
เป็นหลักที่ชี้แนะแนวทางการพัฒนาอย่างสมดุล องค์รวมและยั่งยืน
ที่นำไปปรับใช้ได้ทั้งระดับปัจเจก ชุมชน ภาคธุรกิจ และภาครัฐ
ห่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญวิกฤตและความเปลี่ยนแปลง
ถวายรางวัลเกียรติยศความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งนายมาตินฮาร์ทแทนเซนรองผู้แทนโครงการพัฒนา
พระองค์ทรงเป็นบุคคลแรกของโลกที่ได้รับการทูลกล้าวทูลกระหม่อม
ถวายรางวัลเกียรติยศนี้

และมันถูกให้เขาเพื่อ

ที่ถึงเพิ่มการคุยด้วย
การพัฒนาที่ยั่งยืนคศสองพันสามสิบ หรือพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งมี สิบเจ็ด เป้าหมายมุ่งยุติปัญหาความยากจน ขจัดความเหลื่อมล้ำ ต่อสู้กับการ
เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและสร้างหุ้นส่วนความร่วมมือ
เพื่อบรรลุเป้าหมาย ซึ่งรองผู้แทนโครงการพัฒนา
แห่งสหประชาชาติมองว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ในหลวงราชการที่เก้าพระราชทานแก่ประสบกรณิกรชาวไทย
มีความสอดคล้องกับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน
ของสหประชาชาติอย่างชัดเจน และจะเป็นแนวทางที่ช่วยให้ประเทศไทย
บรรลุเป้าหมายของสหประชาชาติได้สำเร็จ
สิ่งที่มีงานต่าง
และความสงสัยต่อ
ในนั้นเขาจะมีคีย์ใช้กัน
ที่ยังถูกต้อง
หักสถานการณ์

Thailand will have uh, had great help through the sufficiency economy philosophy. พระราชดำริและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

จึงไม่ได้เพียงแต่ยังประโยชน์ให้กับประสบกรณิกรตลอดพระชนชีพของพระองค์เท่านั้น
แต่หลักการพัฒนามนุษย์ตามแนวทางพระราชดำริของพระองค์
ยังถือเป็นเข็มทิศนำทางสู่การพัฒนาในอนาคต
สอดคล้องกับเป้าหมายสากลอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน